คดีทุจริตสอบนายสิบตำรวจนครบาลไปสอบสวนเพิ่มเติมทันทีนะครับ
ตำรวจเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ซึ่งการดำเนินการจับทุจริตในครั้งนี้ ก็ทำให้นักเรียน

และผู้ปกครองรู้สึกภูมิใจ
ที่ได้ถูกคัดกรองเข้าปฐมนิเทศ

รายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
นักเรียนนายสิบตำรวจนครบาลจำนวนสิบคน
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญา

ที่สถานีตำรวจนครบาลพหนโยธินทันที

รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่า
ผู้ต้องหาส่วนใหญ่ขอให้การในชั้นศาล
และบางคนให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
พนักงานสอบสวนจึงอนุญาตให้ประกันตัวในชั้นสอบสวนได้
โดยตีราคาประกันคนละหนึ่งแสนบาท
พร้อมตัดสิทธิ์ออกจากผู้ที่สอบผ่านคัดเลือก
และจะเลื่อนผู้ที่มีรายชื่อเป็นตัวสำรองขึ้นมาแทน
ขณะที่กระบวนการสืบสวนเริ่มชัดเจน
สามารถคัดกรองผู้กระทำความผิดออกมาได้
เงื่อนไขว่าหากตรวจสอบพบผู้เกี่ยวข้องกับการทุจริต

ก็จะสามารถตัดสิทธิ์และนำตัวมาดำเนินคดีได้
โดยกระบวนการตรวจสอบยังคงดำเนินต่อไป
เพื่อแสดงความโปร่งใสให้สังคมยอมรับ

ที่กำลังเตรียมพร้อมที่จะฝึกฝนเรียนรู้
และเติบโตขึ้นมารับใช้ประชาชนอย่างเต็มภาคภูมิ
ดังเช่นความรู้สึกที่นายสิทธิชัยสันหนูอายุ ยี่สิบห้า ปี
ผู้ที่ผ่านคัดเลือกและเข้ามารายงานตัวนักเรียนนายสิบตำรวจนครบาน

เล่าถึงความภาคภูมิใจที่ได้ยืดอกตบเท้าเข้ามา
ด้วยความสุจริตอย่างแท้จริง
ก็อยากให้เห็นใจคนอื่นที่เข้ามาด้วยความสุจริต
ที่ไม่มีที่ไม่มีอย่างอื่นเหมือนกับท่านทั้งหลาย
แต่เข้ามาก็ขอให้ใช้ความตั้งใจของตัวเองในการสอบเข้ามา
เพื่อที่จะได้เป็นตำรวจอย่างภาคภูมิใจครับ
ไม่เพียงแต่นักเรียนนายสิบตำรวจที่รู้สึกโล่งใจ

แต่นางอภิญญายุวบุตรหนึ่งในผู้ปกครองที่พาบุตรหลานเข้ามารายงานตัวบอกว่า
ทันทีที่ทราบข่าวการทุจริต ก็รู้สึกกังวลและสงสารบุตรหลาน
เพราะมีความพยายามตั้งใจอ่านหนังสือเพื่อมาสอบ
และผ่านการคัดเลือกอย่างสุจริต
พร้อมขอบคุณตำรวจที่ไม่ตัดสิทธิ์นักเรียนรุ่นนี้ทั้งหมด
นั่นแหละกลัวมากเลยสอบใหม่ กลัวว่าแบบ กลัวสอบไม่ได้แล้วเราจะเอาตังค์ที่ไหนเดินทางมาใช่ไหมเราต้องใช้จ่าย เราก็หมดหลายนะเพราะว่าเราค่ากินค่าที่พักใช่ไหมนั่นแหละ เราก็ไม่รู้จักใครเนาะอยู่ที่กรุงเทพเราอยู่บ้านนอกไง
ก็นั่นแหละก็เลยก็ดีใจอยู่นะที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไม่ให้สอบใช่ไหมดีใจ
แม้ว่าในวันนี้ตำรวจจะสามารถคัดกรองบุคคลที่สุจริตเข้าไปปฐมนิเทศ
แจกใบส่งมอบตัวให้นำมายื่นที่ศูนย์ฝึกอบรมต่างที่เลือกไว้
ทั้งสี่ศูนย์ฝึกเรียบร้อยตามกระบวนการแล้ว
แต่ในวันที่สองกุมภาพันธ์นี้จะมีการติดตามตัวผู้ที่ถูกออกหมายจับที่เหลือ
ให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหารวมถึงจะออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
และเตรียมเรียกสถาบันกวดวิชาที่คาดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องมาสอบสวน
เพื่อสืบสาวหาเครือข่ายการทุจริตต่อไป